จับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
ถึงแม้ว่าวันสองวันที่ผ่านมาฝนที่มีการเทลงมาในประเทศไทยของเรานั้น
จะยังคงน้อยนะครับแล้วก็จะน้อยแบบนี้ต่อไปวันถึงสองวัน
แต่ว่าต้นเดือนหน้าถือว่าน่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำฝนแล้วก็การกระจายตัวของฝน
ในประเทศไทยของเราจะเพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับ
ส่งผลต่อระดับน้ำในเขื่อนต่างสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไร
ค่ำคืนนี้เราจะมาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
แต่ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราณขณะนี้กันก่อนครับ

อย่างแรกก็คือเรื่องของร่องฝนหรือว่าร่องมรสุม
จุดที่มีฝนตกเยอะตกชุกเป็นพิเศษแสดงเป็นสัญลักษณ์สีฟ้าที่ปรากฏอยู่ณขณะนี้นะครับ
ตอนนี้ยังคงอ่อนกำลังครับพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
นอกจากนี้เองยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนะครับ
มรสุมดังกล่าวนั้นถูกเหนียวนำจาก
ตอนนี้ยังคงมีกำลังปานกลางครับ
จึงสามารถที่จะหอบเอาความชื้นจากทะเล
ทำให้เกิดฝนตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ส่วนบริเวณท้องทะเลนั้นคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ทีนี้เรามาดูการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสมต่อเนื่อง

พบว่าฝนส่วนใหญ่นั้นยังคงเน้นตกบริเวณพื้นที่ตอนกลาง
ก็เป็นอิทธิพลของมรสุมที่พัดผ่านประเทศของเรา
ขณะนี้ก็จะหนักหน่อยในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอันดามันภาคตะวันออกแล้วก็อีสานตอนล่าง
แถวบริเวณจังหวัดนครราชศรีมาบุรีลำ

ดังนั้นตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สี่ตุลาคม
ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้
ต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักด้วย
และแน่นอนครับฝนที่ตกลงมาก่อนหน้านี้อย่างต่อเนื่องเนี่ย

ในการเติมเต็มน้ำในแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่าง

เพราะว่านอกจากเขื่อนเจ้าพระยาที่มีระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้ว
เขื่อนต่างที่มีระดับน้ำเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โดยที่มีเขื่อนที่มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น

เขื่อนสิรินทรจังหวัดอุบลราชธานี

จากสถานการณ์เรื่องของฟ้าฝนในเมืองไทยแล้ว
อีกหนึ่งสถานการณ์ที่น่าจับตามอง
ก็คือการก่อตัวของพายุลูกใหม่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก
เป็นพายุสัญชาติไทยเพราะว่าตั้งชื่อโดยเมืองไทยของเราเอง
ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่ห่างออกไปทางทิศตะวันออกของเมืองของเรา
จุดนี้ครับคือพายุลูกนี้ตอนนี้เป็นโซนร้อนอยู่นะครับ
คาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
จะสามารถพัฒนาความเร็วลมและความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
มีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตก
หลังจากนี้ก็จะมีการเคลื่อนที่เบี่ยงขึ้นไปทางเหนือ
ซึ่งมีการคาดเคลื่อนไปจากเมื่อวานเล็กน้อย
เมื่อวานนี้มีการคาดการณ์ว่าจะเฉียดบริเวณทางตอนบนของไต้หวัน
แต่ว่าการคาดการณ์ใหม่มีการเบี่ยงขึ้นไป
เข้าสู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศญี่ปุ่นในช่วงต้นสัปดาห์หน้า

ต้องติดตามสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ